คุณผู้ชมมาแต่เรื่องนี้ต้องระวังกันหน่อยคุณป้าวัยหกสิบสองปี
คุณผู้ชมฮะคือไปเก็บผักขี้เหล็กข้างทางตรงนั้น
นั่นคือเป็นพงหญ้าแต่มันมีต้นขี้เหล็กขึ้นนะครับ
ก็ไปเก็บผักปรากฏว่าคุณป้าเนี่ยถูกต่อ
ต่อหลุมมันรุมต่อย
คุณดิฉันเข้าใจว่าต่อมันจะอยู่บนต้นไม้

หลุมมันมีมันทำรังอยู่ใต้ดิน
หรือว่าตรงโคนโพรงไม้ที่อยู่ใกล้ดิน

ต่อมันบินไล่ต่อยคุณป้าเลยคุณป้าวิ่งหนีตายเลยคุณผู้ชม
หลุมต่อยถึงตายได้นะ
ทีนี้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปเก็บเข้าไปทำลายรังต่อหลุมกันหน่อย
คุณผู้ชมไปดูนะฮะรังต่อมันใหญ่มากนะฮะ
ไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บนะฮะ

จะใช้สำลีอูดแล้วก็น้ำมันน้ำมันเทใส่
จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้ใช่ไหมข้างใน จริง

มีมากกว่านี้ สวยงามเลย เก่งไปด้วยนะก็ มันทอนี่มือเลยล่ะ
โอ้โหมันเท่าหัวแม่มือคุณตัวเบอร์เริ่มเลยฮะ
หลุมหรือว่าต่อหัวเสือแถบใหญ่
ชาวบ้านบอกมันเขี้ยวใหญ่ด้วยนะคุณนะ
แล้วมันต่อยทีนะมันเป็นพิษร้ายแรงต่อยถึงตายแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ของมูลที่สัจธรรมสัจจะพุทธธรรม

ก็ได้รับแจ้งก็เลยใส่ชุดป้องกันเข้าไปสำรวจ
หลุมบริเวณถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสี่ศูนย์สี่สามบ้านท่าเสา
ที่หมู่ห้าตำบลวังดานที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคุณผู้ชม
ฝนก็ตกเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปสำรวจแล้วฮะ

กับต้นขี้เหล็กที่คุณป้าไปเก็บผักขี้เหล็กไงคุณ

เจ้าหน้าที่รอเวลาให้ต่อหลุมบินกลับเข้ารังซะก่อน
ลงมือกำจัดต่อหลุมด้วยการหาปากหลุมของต่อหลุมก่อน
ใช้อุปกรณ์เข้าไปกำจัดนะคุณนะ

แต่ก่อนจะขุดขึ้นมาคุณต้องเอาน้ำมันราด
เจ้าหน้าที่บอกเอาน้ำมันราดให้มันตาย

คือมันไม่เหมือนต่อที่มันทำรังอยู่บนต้นไม้นั่น

เอาน้ำมันราดลงไปเลยแล้วก็ขุดต่อหลุมขึ้นมา
ยังตกใจเลยว่าโอ้โหรังมันใหญ่มากอะคุณ
คุณแล้วไม่ใช่ว่าใครก็ไปทำได้นะ

ต้องระวังนะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ

อย่างที่บอกว่ามันต่อยถึงตาย

ที่ก็ใช้วิธีการแบบนี้เอาฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
อันนี้คือต่อหลุมครับ พิษมันเป็นยังไงบ้าง พิษมันคือร้ายแรงกว่าต่อหัวเสือ เพราะว่าเขี้ยวมันเขี้ยวมันใหญ่ ต่อ เขี้ยวมันใหญ่กว่า แต่ต่อหัวเสือเขี้ยวมันใหญ่แต่ก็ร้ายแรงเหมือนกันอันนี้ต่อต่อหลุมนี่คืออันตรายมาก ถ้าตกลงไปนี่ คือเหลือแต่เหลือแต่กระดูก เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมไอ้รังต่อตรง
มันอยู่ในดินนะคุณ เนี่ยเนี่ยแล้วชุดที่ไปกำจัดต่อเป็นต้องเป็นชุด safety นะคุณผู้ชมกันทั้งหมดทั้งตัวเลยอะ
ใช่ฮะก็ต้องไปค้นหานะต่อหลุมมันทำรังอยู่ตรงไหน
ใต้ดินตรงไหนโพรงไม้ที่อยู่ติดดินตรงไหนนะฮะ
หากย้อนกลับไปหนึ่งวันก่อนวันที่เก้าสิงหาคมนะครับ
คือคุณป้าสุพินฮีรันภูอายุหกสิบสองปีชาวบ้านหมู่ห้าเนี่ย
คุณป้าก็ไม่รู้ว่าคุณแกก็เดินริมทางเก็บใบขี้เหล็กที่นี่ฮะ
แล้วก็เท้าไปเหยียบหลุมของต่อหลุมคุณ
จนต่อหลุมเนี่ยมันบินว่อนเลยขึ้นมาไล่ต่อยป้าคุณป้าวิ่งหนีฮะ
เขาบอกว่าชาวบ้านเห็นนะว่าต่อมันบินตามเต็มไปหมดเลย
อมหัวตอมตัวคุณป้าแล้วมันก็ต่อยคุณป้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เข้าโรงพยาบาลรับการรักษาตัวนะครับ
ขณะที่ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าแม่เดินเข้าบ้านมาแล้ว
บอกให้เอายาเขียวมาขยี้ใส่หัวให้แม่หน่อย
ก็เลยถามแม่แม่ไปโดนอะไรมาแม่บอกว่ารู้ว่าต่อหรือแตนมันต่อย
ไม่รู้ว่าต่อหรือแตนนะเต็มหัวไปหมดเลย
ตอนนั้นลูกสาวก็กำลังนวดนวดแล้วรู้สึกว่าโอ้โห
หัวแม่บวมขึ้นแล้วมาสำรวจร่างกายแม่นะนี่เยอะแยะไปหมด
สักพักหนึ่งแม่เหมือนทนพิษของต่อเหล่านี้ไม่ไหว
ตอนแรกเหมือนแม่ไม่รู้สึกตัว เอาจริงคุณคือคนที่แพ้พิษนี่อาการจะหนักมากเลยนะ
อาการแพ้พิษมันอาจจะไม่ได้เกิดทันที มันมาเกิดตามมาภายหลังนี้ ใช่
โอ้โหก็เลยต้องไปหาหมอที่อนามัยนะฮะพอมารู้ทีหลังว่าโดนต่อต่อยเนี่ย
หมอก็ต้องตรวจนะฮะแล้วก็พบว่าแม่ลิ้นหัวใจรั่วด้วย
ทั้งที่แม่ไม่เคยเป็นโรคประจำตัวอะไรเลยนะคุณ
เมื่อคืนแม่นอนไม่ได้ทั้งคืนเพราะปวดมากแล้วก็หน้านะยังบวมอยู่มากฮะ
ตอนนี้อาการก็ถือว่าคือดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะฮะ
ตอนนั้นรู้ยังว่าอะไรต่อย รู้แล้วใช่ไหม รู้รู้แล้วค่ะ
เพราะมีเห็นตัวเห็นอะไรแล้วค่ะเพราะว่าแกวิ่ง
แกขึ้นมาแล้วแล้วทีนี้แกกิ้งตกลงไปใหม่
แล้วแกวิ่งวิ่งไปตรงที่เขาถมใหม่ตรง ค่ะ วิ่งข้างล่างเหรอ
วิ่งข้างล่างเลยนะ ค่ะ แล้วแกไปปัด
ไปปัดอยู่ข้างบนนะคะเยอะไหมที่ศาลแกไว้เยอะไหม
ต่อหลุมหรือว่าต่อเสือแถบใหญ่นะคุณผู้ชมฮะ
ลำตัวของมันมีสีดำปีกสีน้ำตาลท้องเนี่ยมีแถบสีส้มปนเหลืองเนี่ย

มีขนาดลำตัวยาว สองถึงสาม เซนติเมตร
แล้วก็มีพิษร้ายแรงอันตรายถึงชีวิต

จะมีอาการแพ้พิษหนักขนาดไหนนะครับ

ว่าต่อมันทำรังใต้ดินอยู่ด้วยเรียกว่าต่อหลุม
ใช่ค่ะพอดูข่าวแล้วก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ